อุบัติเหตุบนท้องถนนกันต่อนะคะ
มอเตอร์ไซค์จะจักรยานไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ

ล้วงกระเป๋ากางเกงจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
เสียหลักทันทีเลยนะคะแล้วก็ล้มได้รับบาดเจ็บไปค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากเทศบาลบ้านฝางขอนแก่น
ก็ต้องเข้าช่วยเหลือนายพัฒนายุทธ์ดวงหาคลัง
พนักงานโรงงานที่นอนหมดสติอยู่ข้างถนนนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าเขาเนี่ย ก้มหยิบโทรศัพท์มือถือ
แล้วรถก็เลยเสียหลักแล้วก็ล้มลงไปเลยนะคะ
อยู่ข้างถนนมะลิวันก็ทำให้บาดเจ็บแล้วก็หมดสติไปค่ะ
ส่วนที่เชียงใหม่นะคะเกิดเหตุรถชนกันรวมสี่คันเลยค่ะ
บริเวณสามแยกไฟแดงอ้อมเมืองนันทารามที่ตำบลสันทราย
คันต้นเหตุเป็นรถกระบะนะคะกำลังพานักเรียนไปซ้อมฟุตบอล
พุ่งชนกับรถสามล้อพ่วงแล้วก็ไปชนกับรถบรรทุกน้ำมัน
แล้วก็รถเก๋งอีกคันนึงมีนักเรียนบาดเจ็บหลายคนเลย
รวมถึงคนขับขี่รถสามล้อพ่วงและคนขับรถกระบะด้วยนะคะ
เดี๋ยวรายละเอียดสาเหตุที่แท้จริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตำรวจเขาต้องสืบสวนกันอีกทีหนึ่ง
ส่วนพิศนุโลกค่ะนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้
เดินทางมาพักผ่อนกับครอบครัวมาตีกอล์ฟในพื้นที่ตำบลศรีพิรม
ขณะกำลังขับรถก๊อฟลงโป๊ะเพื่อข้ามฝั่งแม่น้ำน่าน
รถก๊อฟชนกันค่ะโอ้นี่หายากมากเลยนะ
รถก๊อฟชนกันค่ะนักท่องเที่ยวสองคนตกน้ำศูนย์หายไปนะคะ
ดี้ก็ถูกชนร่วงตกน้ำไปด้วยเหมือนกันแต่ว่าเอ่อ
ได้รับการช่วยเหลือทันท่วงทีค่ะทีมกู้ภัยชุดประดาน้ำก็ลงค้นหาชาวเกาหลีทั้งสองราย
และจะประสานไปยังสถานทูตเกาหลีในไทยเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะคะ
เพชรชบุรีค่ะตำรวจสพท่าไม้รวกอำเภอท่ายางพร้อมกับแพทย์และกู้ภัย
ตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะชนแผงกั้นทางโค้งริมถนนบ้านทุ่งโป่ง
ห่างจากโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งหนึ่งกิโลเมตร ในที่เกิดเหตุมีนายประเสริฐอันทนิกูล
คนขับรถกระบะนั่งร้องไห้เสียใจเพราะว่าภรรยาที่มาด้วยกันนั้นเสียชีวิตค่ะ
โดยบอกว่ากำลังนำไม้ไผ่ที่เพิ่งตัดเสร็จไปส่งให้กับลูกค้า
มีนางสาวสิริรัตนอุดหนุนซึ่งเป็นภรรยานั่งหน้ารถมาด้วย
ถึงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งอะค่ะลูกหมากคันส่งมันหลุด
เขาเลยไม่สามารถควบคุมรถได้รถก็เลยวิ่งแหกโค้ง
ชนเข้ากับราวเหล็กกั้น หลุดโค้งแล้วก็ราวเหล็กเนี่ยทะลุเข้ามาในตัวรถ

ส่วนที่สงขลานะคะรถกระบะบรรทุกสิ่งของมาจากทางบ้านทุ่งลุง

ระหว่างถึงบริเวณถนนกาญจนวานิชฝั่งขา
หาดใหญ่ช่วงตรงข้ามหน้าบริษัทวงพิพัฒน์อุตสาหกรรมจำกัดค่ะ
มีรถบรรทุกของเก่าทำถุงปุ๋ย
ซึ่งภายในเนี่ยบรรจุขวดน้ำดื่มพลาสติก
ลนอยู่บนถนนเกลื่อนกลาดแบบนี้ค่ะ
คนขับกระบะเขาก็ตกใจเบรกกระทันหัน
รถเก๋งที่ขับตามหลังมาติดติดเบรกไม่ทันสิคะ
ก็พุ่งชนท้ายเข้าไปยับเยินเลยทีเดียวนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยนะเรื่องของการขับรถเนี่ยคือ
ที่เขาบอกว่าอย่าขับจี้กันมันคือเรื่องจริง
อย่างน้อยทิ้งช่วงประมาณสักหนึ่งคันรถครึ่งถึงสองคันรถ
ให้เบรกทันแหละ เพราะว่าเวลามันมีปัญหาแบบนี้ค่ะ
เราเบรกไม่อยู่มันไม่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ครับ